เรื่องพาคุณผู้ชมไปที่พัทธลุงนะตอนนี้เขามีแก๊งปลาหินออกอารวาส
ปปลาหินใส่คนนั้นคนนี้นะสุดท้ายผู้ปกครองทนไม่ไหวก็พาลูกเข้าไปมอบตัว
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยก็เป็นเยาวชนแค่อายุเพียงสิบห้าปีเท่านั้นเองนะฮะ
จากกรณีที่มีแก๊งปลาหินออกอารวาสสร้างความเดือบร้อนให้กับผู้คนที่ขับรถผ่านถนนสายเอเชีย
ขาล่องหมู่หนึ่งตำบลควนขนุนที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
แล้วก็ไปถูกปามรถได้รับความเสียหายร่วมสิบคันเมื่อคืนวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
จากนั้นตำรวจชุดสืบสวนสพขาวชายสนเร่งสอบสวนขยายผลผู้ก่อเหตุ
ก็เป็นเยาวชนเพียงอายุ สิบห้า ปี แล้วก็ สิบเจ็ด ปี รวมทั้งเด็กหญิงด้วยคุณผู้ชม
อายุสิบสองปีอีกหนึ่งคนรวมเป็นสามคนนะฮะ
ล่าสุดสองสามีภรรยาชาวตะบนควนขนุนก็นำตัวลูกชายอายุเพียงสิบห้านี่แหละ
ในแก๊งนี้ไปมอบตัวกับพลตำรวจตรีถากูลเนธพุกกนะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง
แล้วก็หลังจากเด็กหญิงวัยสิบสองปีน้องสาวซึ่งเป็นพยานบอกว่า
พี่ชายกับเพื่อนพี่ชายอายุสิบเจ็ดปีเป็นคนใช้ก้อนหินปลารถที่สัญจรผ่านไปมา
น้องชายก็เลยไปบอกคุณพ่อคุณแม่ไง
ผู้ก่อเหตุก็คือยังเป็นเยาวชนทั้งหมดสามคนด้วยกัน
น้องผู้หญิงอายุสิบสองปีแล้วก็ผู้ชายอายุสิบห้าปี
คนนี้เป็นพี่กับน้องกันส่วนสิบเจ็ดปีเนี่ยเป็นเพื่อนของคนอายุสิบห้าปีเนี่ยนะคะ
คนที่เป็นแม่เขาเล่าแบบนี้บอกว่าผู้ก่อเหตุคือน้องอายุสิบห้าปีเนี่ย
ก็เป็นพี่น้องคนที่สองจากพี่น้องทั้งหมดรวมห้าคน
น้องเรียนจบปหกก็ไม่ได้เรียนหนังสือต่อ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่บ้านเพราะว่าเป็นเด็กชอบเที่ยวเตร
หลังก่อเหตุก็กลับเข้าบ้านเมื่อคืนที่ผ่านมา
พ่อกับแม่ก็เลยช่วยกันพูดจาหวานล้อม

ในที่สุดก็นำลูกเดินทางมามอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็น้องอายุสิบสองปีซึ่งเป็นผู้หญิง
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าสาเหตุที่พี่ชายแล้วก็เพื่อนเนี่ย
ไปปาก้อนหินใส่รถเนี่ยนะคะ
เนื่องจากว่าไม่พอใจแสงไฟหน้ารถที่ส่องเข้าตา
เพราะว่าน้องอายุสิบห้ากับเพื่อนอายุสิบเจ็ด
ไปนั่งใช้สัญญาณอินเตอร์เน็ตของปั๊มน้ำมัน

เพื่อเล่นโทรศัพท์มือถือคุณทัศนัย
เยาวชนอายุสิบเจ็ดที่หลบหนี
เป็นคนเริ่มต้นการใช้ก้อนหินปลารถก่อน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาคือทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็บอกว่าจะสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ
เนื่องจากว่าน้องทั้งสามคนยังเป็นเยาวชนอยู่

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
แล้วก็ที่น่าตกอกตกใจมากไปกว่านั้น
พอตำรวจเข้าไปตรวจสอบประวัติเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีเนี่ย

พบว่าเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อเหตุคือ
ใช้มีดแทงเพื่อนเยาวชนชายด้วยกันได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สพเมืองพัทธลุงค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาคือพยายามฆ่าผู้อื่นหลังก่อเหตุ
หลบหนีมาเที่ยวเตรกับเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปี
ในพื้นที่อำเภอเขาชายสนจนมาก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนั่นเอง
ส่วนใหญ่ก็เป็นความคึกขนองนะของน้องเยาวชนเนี่ยฮะ
ยังไงก็ระวังด้วยเพราะว่ามีกฎหมายเขาเอาจริงเอาจังนะ